เดี๋ยวพาไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอีกที่หนึ่ง
แต่ว่าต้องขึ้นไปสูงนิดหนึ่งนะคะ

ขึ้นไปบนภูเขาสูงไปชมวิว
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยราคาหลักสิบ
แต่วิวที่ดูเนี่ยหลักล้าน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่บ้านจาโบแม่ห้องศรกันค่ะ
สัญจรตลอดเที่ยวสุดสัปดาห์นี้
จะพาไปแอวเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน

นี่มันเพลงของคุณสุเทพวงคำแหง
แต่นี่จะพาไปหน้าฤดูหมอก

ไม่ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนอย่างที่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่าที่นี่คือจังหวัดแม่ห้องศร
จังหวัดนี้เขามีของดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
อย่างที่ฮอตฮิตติดลมบนแล้วก็ต้องที่นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบอำเภอปางมภา
เตี๋ยวหมูสารพัดเส้นราคาก็สามสิบห้าถึงสี่สิบบาท
รสชาติเด็ดโดนใจแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ
วิวจ้าบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่หลักสิบแต่ว่าวิวนั้นหลักล้านจริง
ดูเองแล้วกันนะครับว่าวิวแบบนี้เนี่ยหาได้ที่ไหน
ขนาดร้านอาหารแพงยังทำไม่ได้
แต่ว่าที่นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ทำได้
ลูกค้าก็เลยนั่งห้อยขาเพลิน
คีบก๋วยเตี๋ยวไปชมวิวไปเซลฟี่ไป
กว่าจะกินหมดโอ้โหล่อไปเกือบชั่วโมง
แบบนี้ก็เกรงใจเจ้าของร้านเขาหน่อยนะครับ
เอาแต่พอดีพอดีก็บอกเบิ้ลเขาให้หน่อยสัก สองสาม ชาม

พูดถึงบ้านจ่าโบกับวิวหลักล้านแบบนี้
ก็พบว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนสรรเขา

พี่น้องส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเขาเผ่าลาหู

เขาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่กันมานานห้าถึงหกสิบปีแล้วครับ

ยังคงมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายอาหารรวมถึงวัฒนธรรม
อย่างเครื่องดนตรีพื้นบ้านอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวเขา

มีหน้าตาแปลกประหลาดไม่เหมือนแคนอีสานทั่วไป
เพราะว่ามีลักษณะเป็นปล่องใหญ่

มีหลากหลายขนาดหลากหลายเสียงด้วยกัน
ลองไปฟังดูกันหน่อยนะครับว่าจะไพเราะเพราะพริ้งแค่ไหน

แคร์น้ำเต้าเนี่ยนะครับตอนนี้หาคนทำยากมากครับ
แต่ว่าที่นี่บ้านจาโบแห่งนี้
มีเหลือช่างที่สามารถที่จะเนรมิตแคนน้ำเต้าแบบนี้ได้
แต่ว่ามีอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น

ทั่วแม่ห้องศรกันเลยทีเดียวครับ
ไฮไลท์ของบ้านจาโบที่ทุกคนอยากเห็น

ทะเลหมอกครับ

เดินไปในหมู่บ้านก็ชมได้เลยครับ
แต่ถ้าอยากว้าวไปกับวิวชิว

ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาที
ก็จะได้ว้าวกับความอลังการของวิวทิวทัศน์
อื้อหือสวยงามจริงๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับบ้านจ่าโบ

หนึ่งพื้นที่ที่อุดมไปด้วยอาหารแสนอร่อย

รวมไปถึงวิวสายหมอกที่อลังการแบบนี้

จังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
หลักสิบแต่วิวหลักล้าน

ที่มาพูดเนี่ยน้องใบตองเขามีประสบการณ์
ไปมาแล้วเหมือนกันไปกินมาแล้ว
อร่อยด้วยคือจริงแล้วไม่ใช่แค่ว่า
เราได้วิวนะเพราะว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่นั่น

แล้วไปแม่ห้องศรสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะ
อากาศก็ดีดีคุณผู้ชม

มิน่าล่ะถึงบอกว่าขึ้นไปสูงหลายชั้น
ขึ้นไปสูงค่ะแต่ว่าคุ้มมากฟินมากแน่นอน
อยากให้ลองไปมีโอกาสอย่าลืมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ